วันนี้นายรัฐมนตรีออกมาขอร้องให้หยุดขยายประเด็น
ผู้พิพากษายิงตัวเองในห้องพิจารณาคดีจนบาดเจ็บนะครับ
ขณะที่ที่ประชุมกตมีมติตั้งอนุกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้แล้ว

ที่ประชุมมีมติตั้งอนุกรรมการตุลาการศาลยุติธรรมวิสามัญ
ตรวจสอบข้อเท็จจริงในกรอบการทำงาน สิบห้า วัน
กรณีของนายคณากรเพียรชนะ
ผู้พิพากษาหัวหน้าคณะชั้นต้นในศาลจังหวัดยะลา

ห้องพิจารณาคดีได้รับบาดเจ็บ
เมื่อวันที่สี่ตุลาคมที่ผ่านมา
หลังนายคณากรได้อ่านคำพิพากษา

ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ไม่อยากให้ขยายความขัดแย้งนี้ต่อไป

เป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรม
ซึ่งเลขาธิการสารยุติธรรมได้ออกมาชี้แจงแล้วว่า
ไม่มีใครสามารถแทรกแซงใครได้
ส่วนที่มีการแสดงความเห็นกันในโซเชียล

เพราะวันนี้มีการวิพากษ์วิจารณ์ไปมาอย่างมากอยู่แล้ว
ยืนยันว่าตัวเองยึดตามกระบวนการยุติธรรมทุกประการ
ในเรื่องของผู้พิพากษาในเรื่องของอะไรล่ะการตัดสินคดี
ก็เป็นเรื่องของศาลกระบวนการยุติธรรมเขาก็ชี้แจงไปแล้ว

นะว่าไม่มีใครสามารถจะไปแทรกแซงกระบวนการศาลได้ใช่ไหม
ด้านในชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษดร
ไม่ขอวิพากษ์วิจารณ์กรณีข้อเสนอของนายคณากร
เรียกร้องให้มีการแก้ไขพระธรรมนูลสารยุติธรรม
ไม่ให้อำนาจอธิบดีผู้พิพากษาในการตรวจสำนวนคำพิพากษา
แต่ในฐานะคนเรียนกฎหมายเห็นว่า
ในทางปฏิบัติแม้แต่หัวหน้าศาลก็สามารถตรวจสำนวนได้อยู่แล้ว

การเขียนสำนวนจะต้องมีผู้พิพากษาอาวุโสหรือหัวหน้าศาล
หรืออธิบดีผู้พิพากษาช่วยให้คำแนะนำ
รวมทั้งทำความเห็นแย้งซึ่งเป็นการใช้ดุลพินิษฐ

อย่างไรก็ตามหากมีการเสนอให้แก้ไขกฎหมายส่วนนี้
ก็เป็นเรื่องของสถาบันศาลจะพิจารณา
ส่วนสภาพผู้แทนราษดรมีหน้าที่ในการให้ความสะดวกเท่านั้น
ขณะที่สภานิสิตจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยได้ออกแถลงการ
เรียกร้องให้สิทธิ์เก่าจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย

ทั้งในส่วนของสภาพผู้แทนราชดรและวุฒิสภา
และคณะรัฐมนตรีรวมถึงผู้ที่เกี่ยวข้อง
ดำเนินการตามข้อเรียกร้องของนายคณากร
ที่ขอให้แก้ไขพระธรรมนูลสารยุติธรรม
เพื่อคืนคำพิพากษาให้ผู้พิพากษา
และคืนความยุติธรรมให้กับประชาชน
รวมถึงให้ความคุ้มครองดูแลผู้พิพากษาคณากรโดยเร็ว
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน